พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
ต้องใช้คำว่าพลิกแผ่นดินไล่ล่า
ชาวบ้านไปเจอจราเข้สองตัวค่ะคุณผู้ชม
ตัวหนึ่งเป็นตัวที่มองเห็นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่มองไม่เห็น
เพราะตัวที่สองยังจับไม่ได้นะคะตอนนี้ก็อยู่กันแบบภาวะนะคะ
ไปดูตัวแรกก่อนตัวแรกจับได้แล้วนี่
สิ้นฤทธิ์แบบนี้อันนี้เป็นตัวที่มองเห็นค่ะ

ผู้หญิงไปช่วยจับมัดมือไพ่หลังแบบนี้
นี่จับงูเขาผู้หญิงจับเข้เขาผู้หญิงเหรอ
นี่แหละค่ะเป็นยุคที่ผู้หญิงคลองเมืองเหมือนกัน
จับได้แล้วตัวยาวสักประมาณเกือบสี่เมตร

เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นจังหวัดกาญจนบุรีนะ
พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
ตอนนี้คืออยู่ไม่ผาสุกแล้วอะ
เพราะจับได้ตัวเดียวและอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน

เนี่ยคุณผู้ชมเรื่องมันมีอยู่ว่าคือชาวบ้านในตำบลเขาสามสิบหาบ
ที่ธามกาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย

มันขึ้นมานอนอาบแดดแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันจับเชือก

แล้วก็ผูกไว้กับต้นมะพร้าวในส่วนของชาวบ้าน

ก็นำจราเข้ไปดูแลที่
วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกาญจนบุรีนะคะ
เดี๋ยวนี่ไปที่ศูนย์วิจัยตรงนี้นะคะ
ทีมข่าวพอรู้เรื่องลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปที่ศูนย์วิจัยไปพบว่า

ปรากฏว่าเนี่ยหลังจากที่เอามาที่ศูนย์วิจัยเนี่ย
นี่มันถูกขังอยู่ในกรงแล้วนะคะ
คุณสิริวัญญาวงอูทองเป็นนักวิชาการ

จราเข้ตัวนี้เป็นจราเข้พันน้ำจืด

วัดขนาดตั้งแต่หัวจะหลดหาง
ถ้าเป็นคนตั้งแต่ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าใช่ไหม

ตั้งแต่หัวจะหลดหางสองเมตรกับสี่สิบเซนติเมตร

แต่อ่อนเพลียอ่อนเปรี้ยเพลียแรงแบบนี้นะคะ
สาเหตุคาดว่าจราเข้ที่พบเนี่ย
น่าจะหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงจราเข้ที่ทางศูนย์วิจัย
แล้วก็ดูแลจราเข้ตัวนี้เป็นการชั่วคราวก่อนนะคะ

แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายส่งไปที่ศูนย์วิจัย
และพัฒนาประมงน้ำจืดนครสวรรค์ในวันนี้แหละ
เพื่อให้ที่นครสวรรค์เขาดูแลต่อไปค่ะ

ตอนนี้บอกชาวกาญจนบุรีกันตรงเลยนะคะ
ยังหาไม่เจอค่ะยังหาไม่เจอ
แต่จากคำบอกเล่าของชาวบ้านคาดว่า
เป็นจราเข้ต่างถิ่นที่ไม่ได้มีอยู่ในประเทศไทย

อาจจะหลุดลอดมาจากฟาร์มที่มีคนเลี้ยง
ไม่น่าจะมาจากจราเข้ธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามวันนี้จะมีชุดชาลวัน

ค่ะแต่ต้องมีการไล่ล่าต่อไปนะคะ